กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
เราตามคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะฮะอดีตรอปภเนี่ยนะครับ
แค้นฝังใจเพราะเขาถูกให้ออกจากบริษัท
ตำรวจต้องหาหลักฐานในการตามตัวผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่นายลิขิตเลิศปรีชายุสี่สิบเก้าปี
บริเวณลานจอดรถหน้าบริษัทแห่งหนึ่งย่านคลองแปด
ตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ

พบผู้เสียชีวิตมีบาดแผลถูกแทงตามร่างกายถึงสิบเจ็ดแผล
ตำรวจสพธัญบุรีสอบสวน
ทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายวิรุธศรีศุกร์
เป็นอดีตรอปภของบริษัทเพิ่งถูกให้ออกจากงาน
แล้วก็เข้ามาเซ็นเอกสารก่อนจะก่อเหตุดังกล่าว

ล่าสุดตำรวจขอสารออกหมายจับแล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เราได้ภาพสำคัญจากกล้องวงจรปิด
บริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองเก้าธัญบุรีภาพนี้แหละฮะ
เป็นภาพของชายสองคนขี่และซ้อมรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน

เห็นจากการลงสะพานมาใช่ไหมฮะแล้วเข้ามาในหมู่บ้าน
ตรวจสอบทราบว่านายวิรุธผู้ต้องหาเป็นคนขี่ครับ
ส่วนผู้ชายอีกคนเป็นคนซ้อนทราบว่าเป็นลูกเลี้ยง
จากภาพจะเห็นว่ามีตำรวจนายหนึ่งออกมาดู
ก่อนจะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่ผ่านมาพอดีคล้ายจะตามไปนะครับ
มาดูอีกมุมนะฮะมุมนี้ก็จะเห็นเพียงด้านหลัง
ก่อนที่ทั้งคู่ขี่รถเข้าไปในหมู่บ้าน
เพื่อจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นำรถจักรยานยนต์เนี่ย
ไปทิ้งไว้ที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านนะครับ
มุมนี้เช่นเดียวกันนะครับเห็นตำรวจนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ลักษณะคล้ายจะตามแต่ตามหาตัวผู้ก่อเหตุไม่เจอนะครับ
อกจากนี้กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านก็ยังสามารถบันทึกภาพ
ชายคนหนึ่งนะฮะนำรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาขี่
มาจอดไว้ที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน
โดยชายคนดังกล่าวนั้นขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาเพียงคนเดียวครับ
จากการสอบสวนหาสาเหตุนะฮะพบข้อมูลจากทางบริษัท
ว่านายลิขิตผู้ตาย ทำงานเป็นระดับหัวหน้ารอปภ.
หรือเรียกว่าสายตรวจเพิ่งเข้ามาทำงานได้หนึ่งเดือน

ส่วนนายวิรุธผู้ก่อเหตุนั้นเคยเป็นรอปภที่บริษัทเหมือนกันนะฮะ
เป็นคนชอบความรุนแรงชอบท้าทายชกต่อยกับผู้ตาย
และเมื่อสิบวันก่อนผู้ก่อเหตุทำตัวมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
ทางบริษัทจึงให้ออกจากงาน แล้วก็ให้เขียนใบลาออกนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้คาดว่านายวิรุธมือมีดมาดักรอนายลิขิตหัวหน้ารอปภ.
ที่หัวหน้ารอปภเข้ามาเซ็นเอกสารแล้วก็ตรวจบริเวณจุดเกิดเหตุ
เมื่อนายวิรุธเจอผู้เจอหัวหน้ารอปภนะฮะ ก็เลยนี่ครับ
ใช้อาวุธมีดที่เตรียมมาจ้วงแทงผู้ตายจนเสียชีวิตในที่สุดนะฮะ

วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับ

ได้คุยกับเพื่อนรอปภคนหนึ่ง

คือเห็นทั้งคู่มีปากเสียงกัน
ทั้งนายวิรุธแล้วก็นายลิขิตเนี่ยนะฮะ

ลามไปถึงบุพการีของนายวิรุธ
ทำให้นายวิรุธคนก่อเหตุเสียใจแล้วก็รับไม่ได้นะครับ

กระทั่งเมื่อวานนี้นายวิรุธคนก่อเหตุเนี่ย
ได้เวลาที่ต้องมาเขียนใบลาออก
ทีนี้เพื่อนรอปภก็ได้แต่ปลอบใจไป
บอกว่าให้คิดดีนะให้คิดดี
แต่ตอนลงมือนั้นนะครับเพื่อนรอปภบอกไม่เห็นฮะ
เห็นตอนหัวหน้าโดนแทงแล้วก็ฟุบไปแล้วครับ
แต่เขาก็อบรมเรื่อยๆแหละ ผมว่าน้องไม่สบายน้องก็ขออนุญาตนั่งเก้าอี้ พอนั่งเก้าอี้ผมมายืนยืนตรงเนี้ยกล้องก็จะเห็นถ้ากล้องมันจะเห็น เขาก็พูดไปเรื่อยอะด้วยน้องไม่สบายน้องอ่าพูดไปเรื่อยเปื่อยเขาอบรมเขาก็พูดไปเรื่อยเรื่อยแล้วพูดเรื่องส่วนตัวด้วยอะไรด้วยครับยกมือไหว้สายตรวจว่าบอกบอกคนตายอะครับว่าผมขอร้องอะผมขอโทษแทนน้องเขาก็พูดนักเลงว่ามึงไปถามคนนู้นคนนี้เลยกูน่ะข้างนอกก็ได้นะ

ด่าแม่ก่อนว่าแม่มึงไม่สอนเหรอว่า
ว่าให้ทำให้รู้จักเขาอย่างนี้

แล้วน้องมานั่งหันหน้าหนีจะกลับบ้านอย่างเดียวคือ
พยายามเลี่ยงแล้วล่ะคือเขาล้มลงไปนอนแล้ว

ก็คือเห็นก็บอกกันว่าให้ตามรถพยาบาลเลยมันตายแล้ว
คือเขาไม่น่าไปด่าแม่น้องอันนี้เรื่องจริง
ทุกคนเห็นได้ยินหมด เขาด่าจริงเขาพูดจริง

ก็พาทีมข่าวมาดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ยืนยันกับทีมข่าวบอกว่าทั้งคู่ต่อยกันตรงนี้แหละฮะ
ยืนยันว่าคนก่อเหตุจริงก็เป็นคนนิสัยดีนะ
พูดจาดีส่วนคนตายไม่เคยพูดคุยด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็สงสารคนก่อเหตุเหมือนกัน
เพราะเขาก็เป็นคนดีเท่าที่รู้จักนะ

ก็เลยอยากให้เขามามอบตัวสู้คดีครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาก็มาต่อยกันตุ๊บตับอยู่ตรงเนี้ยเขาเป็นคนนิสัยดีพูดจาดีแต่ว่าเรื่องงานอะอันนั้นป้าไม่รู้หรอกว่าคนตายเราก็ไม่เคยคุยกับเขาเขาเป็นสายตรวจน่ะเป็นรปภด้วยกันน่ะเราก็เลยไม่รู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไงแต่ที่รู้ว่าคนที่แทงอะ บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนดี คนตายเขาเป็นคนยังไง
คือวันนี้ที่ทีมข่าวไปทำข่าวนะครับ
ก็ทางบริษัทเขากำชับพนักงานทุกคน
ห้ามให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะ

ห้ามเข้าพื้นที่บริษัทของเขาโดยเด็ดขาด

ในการที่จะสัมภาษณ์ทั้งแม่บ้านแล้วก็เพื่อนรอปภนะครับ
ค่ะทีมข่าวเราก็เลยไปที่บ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองเก้านะคะ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนก่อเหตุขี่รถเข้ามาค่ะ

หน้าปากซอยบอกว่าห้าโมงครึ่ง
ก็เจอทั้งคู่นั่นแหละทั้งคนแทงและคนตายอะ

ได้ยินแล้วว่าสองคนพูดคุยกันแบบทะเลาะกัน
ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะสองคนนี้เป็นใครมาจากไหน

หลังจากนั้นขี่หายไปเลยค่ะสองคนแล้วก็ไม่เห็นขี่รถออกมาอีก
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเพิ่งไปแทงคนตายมา
เพราะว่าท่าทางดูปกติมาก
อะไรที่ทำให้เราสังเกตได้ว่าเป็นเขา

ผ่านมาผมก็เด็กสองคนนั้นผ่านมาไม่เคยเห็นหน้ามันอะ
ก็นั่งอยู่เนี่ยผ่านเข้าไป
ใช่ แต่อาการปกตินะ ไม่มีลุกลี้ลุกลนนะ
ทีมข่าวก็ไปตามหาบ้านของนายวิรุธในหมู่บ้านนะคะ
ก็ไปเจอกับภรรยาของวิรุธแต่เป็นภรรยาที่เพิ่งคบหากันได้สามเดือนเองค่ะ
ภรรยาบอกหนูไม่รู้เรื่องเลยแต่เดี๋ยวพาพี่นักข่าวไปดูก็ได้
ไม่ได้ช่วยเหลือหรือมีส่วนรู้เห็นพาสามีหลบหนีเลยนะ
ไม่รู้จริงว่าวิรุธหายไปไหนหนูพยายามติดต่อแล้วเหมือนกัน
เฟซบุ๊กก็ติดต่อไม่ได้ไลน์ก็ถูกปิดไปอีก เขาต้องช่วยหนูหาค่าใช้จ่ายแต่ว่าเงินที่เขาได้มาโดนหักหา
ก็ลงพื้นที่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับเพื่อไล่ล่าติดตามตัวผู้ต้องหาก็เข้าไปสอบถามภรรยาอีกรอบ
ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเหมือนเดิมนะฮะ
ขณะที่ชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่งนะครับก็ไล่กล้องวงจรปิดเพื่อจะล่าตัวคนร้าย
โดยภูมิกับการสพธัญบุรีพันธ์ตำรวจเอกสมศักดิ์นิเต็มนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนพยายามไล่กล้องวงจรปิดทุกตัว
ก็อย่างที่เล่าไปไล่เลี่ยงกันไปนะฮะจับภาพรถจักรยานยนต์
แล้วก็ซ้อนท้ายมาด้วยกันนี่ภาพนิ่งจับไว้แล้วก็ซูมเอาไว้แบบนี้นะครับ
โดยจากการตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย
รถของนายวิรุธคนร้ายแล้วก็ผู้ชายอีกคนเป็นคนซ้อนมา
ชุดสืบสวนได้เชิญตัวชายที่ซ้อนท้ายมาสอบสวนขยายผลแล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยครับศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับนายวิรุธศรีศุกร์แล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมือง
หรือหมู่บ้านทางสาธารณะโดยจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ